กันหน่อยนะคะตอนนี้ค่ะกลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับคลัสเตอร์อีกแล้ว
คลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของงานศพ
หลังจากที่อนุญาตให้ไปร่วมงานศพได้นะคะ
แต่คนที่ไปร่วมงานศพบางทีต้องรับประทานอาหารร่วมกัน

ใช่ค่ะนี่แหละทำให้เกิดคลัสเตอร์งานศพขึ้นมา

หลายจังหวัดเราไปเริ่มที่อุบลราชธานีค่ะ
นายแพทย์เฉวดสรรนามวาดผู้อำนวยการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคค่ะ
ระบุว่าพบการติดเชื้อในกลุ่มผู้เข้าร่วมงานศพ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาถึง เจ็ด ตุลาคมค่ะ
ฟังตัวเลขผู้ติดเชื้อนะผู้ติดเชื้อแปดร้อยสามสิบแปดราย
ใน สามสิบ จังหวัด แปดสิบเจ็ด งานศพ สามสิบ คลัสเตอร์
มากที่สุดวารินชำราบค่ะอุบลราชธานี
พบผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยสี่สิบแปดรายมีปัจจัยหลักมาจาก
มาจากการสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อไม่สวมหน้ากากอนามัย
มีการรับประทานอาหารร่วมกันซึ่งต้องถอดหน้ากากอนามัยค่ะ
มีการดื่มสุราร่วมกันเล่นการพนันหลังงานศพ
ซึ่งมีการล้อมวงส่งเสียงดังสัมผัสใกล้ชิด
แล้วบางคนก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ
อกจากนี้ยังพบคลัสเตอร์ต่างในพื้นที่จังหวัดอื่นนะคะ
เช่นพบที่ลงผลไม้ร้านทำป้ายจันทบุรี
วงหมูกระทะจังหวัดลำปางหอพักที่เชียงใหม่
ร้านเบเกอรี่ที่ประจวบคีริขันธ์และมีรายงานคลัสเตอร์
โรงงานขนาดใหญ่ที่ระยองด้วยค่ะพบคลัสเตอร์ตลาดที่จังหวัดชนบุรี
ที่ประจวบคีรีขันส่วนคลัสเตอร์ค่ายทหารและทหารเกณฑ์
พบที่ลบบุรีชนบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ส่วนที่นครราชศรีมานะคะในตัวเมืองนครราชศรีมา
มีการพบคลัสเตอร์เกิดขึ้นต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะคลัสเตอร์ห้างสรรพสินค้า
มีผู้ติดเชื้อแล้วสิบสามรายล่าสุดเมื่อวานนี้
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ออกหนังสือเลยเป็นประกาศมาตรการควบคุมการจัดงานศพป้องกัน
ไม่ให้ไวรัสโควิดสิบเก้าระบาดสู่ชุมชน
งานศพที่จะจัดขึ้นจะต้องมีมาตรการเข้มงวดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดงานต้องแจ้งในอำเภอแจ้งกำนันแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ขออนุญาตล่วงหน้ากำหนดจุดเข้าจุดออก
มีการคัดกรองผู้เข้าร่วมพิธีศพทุกคน
ผู้ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
คนที่มีอาการไออาการจามมีน้ำมูก
ใครที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ที่มีการระบาด
และผู้ที่มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อห้ามเข้าร่วมงานเด็ดขาด
หากผู้จัดงานไม่ดำเนินการตามคำสั่งนี้ถือว่า
ฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนะคะมีโทษด้วยนะคะ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าณวันนี้นะคะ
เรายังคงจะต้องป้องกันตัวเองอยู่เพราะยอดยังเกินหมื่นอยู่เลยอะค่ะ
โควิดสิบเก้านะคะยอดวันนี้ค่ะ

เสียชีวิตนะคะแปดสิบสี่ศพด้วยกันค่ะ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อโควิดส่วนยอดผู้ติดเชื้อสะสมนะคะ

วันนี้ผู้เสียชีวิตบวกเพิ่มแปดสิบสี่เนี่ยนะคะ
หายป่วยกลับบ้านแล้วทั้งหมดนะคะย้ำอีกครั้งนะคะ

ตอนนี้เรื่องของสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า
ยังต้องจับตาในหลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้
อย่างที่ปัตตานีเนี่ยนะคะ คือถือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อมันมีอัตราเพิ่มขึ้นเร็วไง
ยอดผู้ป่วยใหม่พุ่งทำลายสถิติต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
สถานการณ์การระบาดโควิดสิบเก้าของจังหวัดปัตตานีตอนนี้
ยังถือว่าน่าห่วงเพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันทำลายสถิติ
การติดเชื้อสูงสุดของจังหวัดอีกแล้วนะคะ มีจำนวนผู้ติดเชื้อวันเดียวถึง ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ติดเชื้อสะสมไปแล้ว สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย
รักษาหาย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย และเสียชีวิตไปทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า ศพ
จังหวัดปัตตานีเนี่ยเขาก็เลยต้องเดินหน้าค่ะตอนนี้กำลังเร่งคัดกรองเชิงรุกทุกพื้นที่
ฉีดวัคซีนประชาชนทุกกลุ่ม โดยเปิดให้ผู้ที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดปัตตานีสามารถฉีดเข็มแรกได้โดยไม่ต้องจอง
เป็นกลุ่มประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ
ซึ่งทางจังหวัดเร่งฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบภายในตุลาคมนี้ค่ะ
ส่วนที่นครศรีธรรมราชก็มีเรื่องให้แตกตื่นกันค่ะ เพราะว่ามีลุงวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
คร่อมจักรยานยนต์แล้วเสียชีวิตปริศนาริมถนนเลียบทางรถไฟ
ด้านข้างวัดชัยชุมพลอำเภอทุ่งสงศ์เนี่ยค่ะแบบนี้เลยสภาพนี้
ตำรวจพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลทุ่งสง เจ้าหน้าที่มูลนิธิประชาร่วมใจเดินทางไปตรวจสอบ
ก็ต้องสวมชุด พี พี อี กันไปนะคะเพื่อความปลอดภัย
ผู้เสียชีวิตคือนายไข่อายุหกสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดพัทธลุงค่ะ
เนี่ยเสียชีวิตคือนั่งคล่อมเบาะรถจักรยานยนต์แบบนี้เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตรวจหาเชื้อโควิดผู้ตายเบื้องต้นและพบว่าผลเป็นบวกค่ะ
นายสุธรรมเพื่อนผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าตนเองและผู้ตายนั่งดื่มน้ำชากันที่ร้าน
ก่อนแยกย้ายกันไปทำงาน กระทั่งได้รับแจ้งว่าเพื่อนนั่งคล่อมเสียชีวิต
อยู่บนรถจักรยานยนต์เลยค่ะ เจ้าหน้าที่เขาใช้ถุงซิปล็อกเก็บศพตามมาตรการป้องกันโควิดนะคะ
ส่วนชาวบ้านที่มุงดูเหตุการณ์เนี่ยวงแตกเลย พอรู้ว่าติดโควิดค่ะ
ต้องรีบออกจากจุดเกิดเหตุทันทีนะคะ ตอนนี้คือประมาทไม่ได้
คือไทยเราอย่างที่บอกว่าตั้งเป้าไว้ว่าเดี๋ยวพฤศจิกายนใช่ไหม
อาจจะเริ่มมีการทยอยเปิดบางจังหวัดเพิ่มเติม
เริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
วัคซีนค่ะรีบฉีดฉีดให้ไวฉีดป้องกันตัวเอง
เป็นเกราะป้องกันตัวเองไปก่อนนะคะ รวมถึงใครที่ยังคงไม่มีความมั่นใจ
เกี่ยวกับวัคซีนพื้นที่ต่างจังหวัดยังคงมีเยอะนะคะ
ที่ยังไม่มีความมั่นใจเนี่ยนะคะก็สร้างความมั่นใจเป็น
เป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐแหละค่ะที่จะเข้าไปสร้างความมั่นใจ